ปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านนะฮะมีเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
คราวนี้ถึงขั้นยิงกันตายแล้วตายในสองศพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ก็เป็นฝั่งของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาอ้างว่า
ฝั่งคนตายเนี่ยชอบกินเหล้าส่งเสียงดัง
ถึงขั้นขึ้นโรงพักมาแล้วก็มี
เมื่อคืนทนไม่ไหวคว้าปืนมายิงเขา

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
มันก็เป็นปัญหาคลาสสิกของสังคมไทยนะ

แต่ถึงขั้นยิงกันตายอันนี้มันก็เกินไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่

ที่โต๊ะม้าหินนี่ยังมีกองเลือดอยู่เลยนะฮะ
มีขวดสุราขวดเบียร์แก้ว
กระจงกระจายอยู่เต็มพื้นไปหมดนะครับ
คนที่ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัส
ก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ

กับนายเอกพงศ์สุวรรณผล
ชื่อเล่นชื่อพงศ์อายุสี่สิบเอ็ดปี
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะทั้งคู่

แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

แต่ว่ากระโดดหลบกระโดดหนีกันได้ทัน

ชื่อว่านายพักดีสิงเสม

นี่นะฮะอายุหกสิบสามแล้ว
เป็นอดีตหัวหน้าสำนักงานที่ดินนะในพื้นที่เกษียณเมื่อสองปีก่อน
หลังก่อเหตุไม่ได้หลบหนียืนมอบตัวกับตำรวจ
นี่ครับขนเสื้อเหลืองเนี่ยฮะ ก็ตำรวจก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดี
คืออันนี้มันเป็นภาพนิ่งภาพเดียวนะผมก็ ไม่สามารถจะ บรรยายไปได้ว่า
ณขณะนั้นเขากำลังมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรยังไงอยู่
คือที่ยิ้มอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นช็อตเดียวมุมเดียวหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าอันนี้คือผู้ก่อเหตุเขาไม่ได้หนี
แล้วสารภาพว่าชนวนเหตุมันมาจากความเครียดสะสมเป็นระยะเวลานานมาแล้ว
นะฮะเนิ่นนานมาตลอดเพราะตัวเองมีบ้านติดกับบ้านของนายเอกพงศ์ซึ่งเป็นผู้ตาย
หนึ่งในสองศพนี่นะฮะ ผู้ต้องหาเนี่ยนายพักดีอ้างว่ามีบ้านอยู่ติดกับนายเอกพงศ์
แล้วนายเอกพงศ์ชอบมานั่งกินเหล้าบนโต๊ะม้าหินอ่อนซึ่งอยู่เกาะกลางถนนแถวหมู่บ้าน
ใกล้ใกล้บ้าน ค่ะ อ่าบ้านผู้ก่อเหตุอยู่ทางขวา บ้านนายเอกพงศ์อยู่ทางซ้าย
มีโต๊ะม้าหินอยู่เกาะกลางถนนแถวหน้าบ้าน
ผู้ต้องหาอ้างว่านายเอกพงศ์ผู้ตายชอบมากินเหล้าบนโต๊ะม้าหินอ่อนตรงเกาะกลางถนน
เสียงดัง กินจนดึกดื่น เขาก็รำคาญมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยครั้งถึงขั้นขึ้นโรงพักกันมาแล้ว
ตั้งแต่ตัวเองยังรับราชการอยู่เป็นอดีตหัวหน้าสำนักงานที่ดิน
เกษียณมาก็ยังเป็นอย่างนี้
อยู่บ้านทุกวันก็เจอทุกวันก็ยิ่งเครียด
แล้วก็เครียดสะสมเมื่อคืนนี้เจออีกก็เลยลงมือก่อเหตุ
นี่ฮะโอ้โห แม่ แต่มันก็เกินไปนะใช่ไหมมันก็ยิงกันตายแบบนี้ไม่ได้ไง ใช่

วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็ยังมีคราบเลือดยังหลงเหลืออยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ
ชาวบ้านก็จับกลุ่มพูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
เนี่ยฮะโต๊ะม้าหินอ่อนตรงนี้ท่านผู้ชมครับ
อ่ามันอยู่ตรง เกาะกลางถนนตรงข้ามบ้านพอดี
ชาวบ้านคุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
อย่างนายชะนันทัศน์นนทเพศอายุสี่สิบสี่เป็นเพื่อนของผู้ตาย

บอกว่าเมื่อคืนเขาแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง
นั่งดื่มเหล้ากันที่โต๊ะม้าหินอ่อน
เกาะกลางถนนตรงหมู่บ้านตรงเนี้ยนี่นะฮะ

ภรรยาของนายพักดีผู้ต้องหาได้เดินลงมาจากบ้าน
แล้วมาบอกกับกลุ่มพวกเขาว่าเดี๋ยวถ้าเกิดนายพักดีสามีเขาลงมาเนี่ย
อย่าไปพูดอย่าไปเถียงอะไรนะ เพราะว่าสามีเขาเนี่ย จะถือปืนลงมาด้วย

แล้วภรรยาของผู้ก่อเหตุก็กลับเข้าไปที่บ้าน
ก่อนที่นายพักดีคนก่อเหตุจะเดินสวนออกมาพร้อมกับถือปืนมาจริง
นี่ฮะเดินถือปืนมาอย่างนี้เลยแล้วก็พูดขึ้นในกลุ่มของพวกเขาว่า
จะเอาใช่ไหมแล้วก็ไม่ถามอะไรอีกครับ
ชักปืนขึ้นมาเนี่ยจ่อยิงใส่หัวเพื่อนของเขาเลยนะฮะสองคนคนละหนึ่งนัด
แล้วหันกระบอกปืนมาทางพวกเขาอีกสองคนที่ยังเหลืออยู่ด้วยนะครับ
ซึ่งคนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับอ่า
นายชนะนายชะนันทัศน์เนี่ยกับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย เขาก็วิ่งหนีตายกันไปคนละทิศคนละทาง
แต่ว่าตอนนั้นนายพงเทพกับนายเอกพงศ์ถูกยิงใส่เข้าที่ศีรษะคนละนัด
ฟุบเสียชีวิตไปแล้วใช่ค่ะเนี่ยแต่ว่าผู้ก่อเหตุนายพักดีนี่พอหลังจากยิงสองคนเสร็จแล้วเนี่ยนะ
หันมาเอากระบอกปืนเนี่ยจะยิงเพื่อนสองคนนี้ด้วยอะ เขากระโดดหนีกันวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง
ไม่อย่างนั้นไม่รู้จะเป็นยังไงใช่ก็เลยตายสองรอดมาได้สองนะครับ
ผู้ก่อเหตุหลังจากยิงเขาแล้วนะครับเดินกลับเข้าไปในบ้านนะฮะไม่ได้ไปไหน
แล้วก็มีคนแจ้งเหตุไปที่ตำรวจสพทุ่งสงศ์เจ้าของท้องที่นะครับก็มาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วผู้ก่อเหตุก็เดินออกมาจากบ้านมามอบตัว ค่ะ นายชะนันทัศน์บอกว่าหลังจากเกิดเหตุ
โอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะภาพเหตุการณ์มันยังติดตาอยู่เลย
ขนาดตอนที่กำลังให้สัมภาษณ์กับคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ คุณจิรายุทธ์บอกว่านายชนันทัศน์นี่แบบน้ำเสียงนี่สั่นเคลือ
คือแบบ กลัว กลัวว่าเดี๋ยววันใดวันหนึ่งผู้ต้องหา อาจจะย้อนกลับมา
หรือว่าออกมาแล้วมาทำร้ายเขาอีก
คุยกันเรื่องงาน ผู้เสียชีวิตเขาเขียนแบบ ให้ผมกับเพื่อนอีกคนนึง
รับเหมาไอ้ทำงานไฟฟ้า ครับก็มาคุยเรื่องงานนอนไม่หลับเลยติดตา
พอหลับตาปุ๊บภาพที่มัน ครับก็เป็นเพื่อนสมัยเรียน มัธยมกันนู่น เที่ยวกันมา ไม่เคยเจอมันโหด โหดมาก
มีน้องชายของนายเอกพงศ์หนึ่งในผู้เสียชีวิตนะฮะ
ชื่อว่านายอเนกสุวรรณผลอายุสี่สิบบอกว่าปมสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
ก็คือผู้ต้องหาไม่ค่อยชอบบ้านของพี่ชายของเขานักอ่า

ก่อนที่บ้านพี่ชายของเขาเคยจัดงานเลี้ยงปีใหม่แล้วมีการย่างหมูกัน
อ่าแล้วควันไฟจากการย่างหมูเนี่ยมันลอยเข้าไปในบ้านผู้ก่อเหตุ
อันนี้คือเมื่อสิบปีก่อนเลยนะ ทำให้ผู้ก่อเหตุตอนนั้นถึงขั้นมาด่าทอกันนะ
แล้วก็กลายเป็นปัญหาของสองบ้านมาโดยตลอดนะครับ
คือน้องชายของนายเอกพงศ์หนึ่งในสองที่เสียชีวิตเนี่ยนะบอกว่า
คือจากตั้งแต่วันนั้นนะเมื่อสิบปีที่แล้วนะคุณอาริยา
บ้านพี่ชายของเขาจะทำอะไรเนี่ยจะเสียงดังมากดังน้อยดังนิดดังหน่อย
นายพักดีผู้ต้องหาเนี่ยคือจะเห็นว่ามันเป็นปัญหาตลอด นี่ไง
ปมจริงมาจากควันตอนย่างหมูมาสิบปีที่แล้วแล้วก็สะสมมา
อันนี้น้องชายของผู้ตายเจ้าของบ้านหลังที่อยู่ติดกันกับผู้ต้องหาเนี่ย
บอกว่า ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยทำอะไรนิดหน่อยถูกต่อถูกว่าตลอด
เมื่อคืนนี้นั่งกินเหล้ากับเพื่อนสี่คนลงมาใช้ปืนยิงเลย อืม
แบบเนี้ยควันไปเข้าบ้านเขาอ่าแล้วก็เขาก็มาว่าบ้านเราว่าเออ
ปิ้งหมูเราควรไปเข้าวันเขานะแล้วก็มันก็เกิดการผิดใจกันมั้ง
ตั้งแต่ตอนนั้น พอทำอะไร นิดหน่อยมันก็คือจะมีเรื่องกันอะ
จอดรถเลยไปนิดนึงก็ไม่ได้เหมือนกับว่ามันจะมีช่องช่องระหว่างบ้านอะ
ถ้าจอดไปนิดเดียวก็ไม่ได้ผมอยากอโหสิกรรมให้นะครับ
เพราะว่ายังไงผมคิดว่าเขาน่าจะได้รับโทษที่เขาทำเอาไว้
ส่วนผู้เสียชีวิตทั้งนายพงเทพแล้วก็นายเอกพงศ์เนี่ยนะคะ
ญาติก็จะไปรับศพที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์
รวมถึงจะไปอัญเชิญดวงวิญญาณที่จุดที่เกิดเหตุ

แล้วก็จะนำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่สมาคมจงหัว
ญาติก็มาร่วมแสดงความเสียใจนะคะ
บรรยากาศคุณผู้ชมเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
โดยเฉพาะแม่ของนายพงเทพร้องห่มร้องไห้

ญาติเนี่ยต้องมาช่วยกันประคองต้องช่วยกันปลอบคุณแม่นะคะ
ส่วนภรรยาของนายพงเทพก็คือนางกนกพรอายุสี่สิบปี
ภรรยาก็คอยเช็ดหน้าเช็ดตาศพของสามีนะคะ
เนี่ยระหว่างที่รอจะรดน้ำศพ
ภรรยาก็ร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ภาพที่ผู้สื่อข่าวไปเห็นภาพนี้ก็สะเทือนใจ

ว่าตอนที่เกิดเหตุมารู้เพราะว่าพ่อสามีโทรมาหา
หลังจากนั้นตัวเธอรีบมาที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
แล้วภาพที่เห็นอยู่ตอนนั้นเมื่อมาถึงที่โรงพยาบาล
คือหมอกำลังปั๊มหัวใจสามีอยู่
แล้วหลังจากนั้นสามีก็จากไปต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
บอกว่าทุกอย่างมันเกิดเร็วเกินไปแล้วก็ตัวเธอรับไม่ได้
วันที่เกิดเหตุเนี่ยสามีก็ได้มาดื่มสุราที่บ้านญาติ
ญาติก็คือนายเอกพงศ์คือผู้ตายอีกคนนึงค่ะ
วางแผนกันเอาไว้ไงว่าเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ที่จะถึง

แต่พอสามีต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เหมือนกับทุกอย่างที่วางแผนเอาไว้เนี่ยมันพังทลายมันพังไปหมดเลย
แต่เธอก็บอกนะคะว่าจะขออยู่สู้เพื่อลูกของเธอทั้งสองคน
แม้ว่าเสาหลักอย่างสามีจะไม่อยู่แล้วก็ตามนะคะ
โดนยิงเสียชีวิตคาที่แล้ว นะคะแล้วก็
เขายิงแฟนเราทีหลังแต่ยิงลูกพี่ลูกน้องเราก่อน
หมอบอกว่าสมองไหลแล้วเนื้อสมองไหลแล้ว
น้ำในไขกระดูกสันหลังคือไม่มีแล้วอะ
คือโอกาสไปคือไปเต็มร้อยแล้วคือไม่กลับจากเรา

เขาเป็นคนดีอะพี่เขาไม่ได้เกเล
เขาไม่เคยไปหาเรื่องไม่เลยทะเลาะกับใคร
เขารับผิดชอบลูกทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะพี่
แฟนหนูเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทะเลาะกัน
เพราะว่าเราแยกบ้านกันอยู่แต่บังเอิญว่าบ้านอาม่า
คือบ้านคุณย่าเขาอยู่ตรงนั้นแล้วจะไปเป็นครั้งคราว
ไม่ได้ไม่ได้ไปทุกวันแต่ในณวันเกิดเหตุอะ
คือบังเอิญว่าโทรนัดกันจะไปเที่ยว
ก็คือจะไปคุยกันเล็กน้อยว่าจะไปเที่ยวกันยังไง
จะไปกี่คนจะไปที่ตรงไหนแค่นั้น
เองค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่เขาทำไว้ให้สร้างไว้ให้
เดียจะทำต่อให้จนเสร็จให้เสร็จทุกอย่าง
เหมือนที่เขาอยากจะให้เป็นให้ทำ อ่า
เพื่อนที่มาหาด้วยเมื่อคืนก็เสียชีวิตไปด้วยอีกหนึ่งศพนะครับ
ทางฝั่งของผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็พยายามจะไปคุยกับภรรยาของคนก่อเหตุนะนะที่ว่าเขาลงมาเตือนก่อนอะ
ลงมาเตือนกลุ่มผู้เจ็บผู้ตายคนที่รอดกับคนที่ตายนะ
ว่าเออระวังนะเดี๋ยวสามีเขาลงมาเนี่ยจะเอาปืนมาด้วยเนี่ย
แต่วันนี้ไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วนะฮะ
ก็มีรายงานข่าวว่าตอนนี้ได้ไปพักอยู่กับญาติก่อนแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับ
เพราะว่าสามีก็ก่อเหตุเอาไว้แล้วสามีก็ถูกควบคุมตัวไปนะครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหานะครับกับคนก่อเหตุก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
และข้อหาพยายามฆ่าพยายามฆ่าก็คือในส่วนของอีกสองคน
ที่เขาวิ่งหนีหลบลูกกระสุนกันก็เลยไม่ถูกยิง
ข้อหาเรื่องของการพกพาอาวุธปืนด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการยิงปืนด้วยนะฮะ
พร้อมกับคัดค้างกับประกันตัวในชั้นการสอบสวนเพราะถือว่าเป็นคดีอุกชะกัน
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดทุ่งสงศ์นะฮะเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปนี่นะฮะ
ทางญาติยาดของคนที่เขาเสียชีวิตหรือว่าคนที่รอดชีวิต
เขาก็ไปยื่นเรื่องการคัดค้างกับประกันตัวเช่นกันนะครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ ไม่ให้ประกันตัวอยู่แล้วนะฮะในชั้นพนักงานสอบสวน